พิมพ์ริพายแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เธอได้ไลฟ์ในการขายของออนไลน์

แต่ว่านี่แถมชุดตรวจโควิดด้วย

เดี๋ยวฟังนะครับแต่ว่าไปฟังตอนที่คุณพิมพ์ริพายได้ไลฟ์ในการขายสินค้าก่อนนะครับ
ของเราไม่ขายนะคะ เราไม่ขายนะคะ ร้านขายยาสองสามร้อยห้าสิบราคาส่งสองร้อยกว่าบาท
เธอบอกเธอไม่ได้ขายน้ำแร่นะเธอเอ้ยเธอขายน้ำแร่เธอไม่ได้ขายชุดตรวจนะ
ชุดตรวจแค่แถมแต่เรื่องนี้ครับนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.บอกว่าตามกฎหมาย
ชุดตรวจแบบนี้เนี่ยมันมีเรื่องของกฎหมายพรบเครื่องมือแพทย์
ผู้ที่จะจำหน่ายได้เนี่ยคือร้านขายยาคลินิกสถานพยาบาลเท่านั้น
ถ้าจะขายทางออนไลน์ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะอันนี้จำหน่ายได้ที่ร้านนะครับ
แต่ที่พิมพ์ริพายบอกว่าอันนี้แถม คือการจำหน่ายจ่ายแจกกฎหมายก็ถือว่า
เท่ากับการขาย ค่ะ อ่าไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ขายแล้วไปแถมเนี่ยคือไม่ขาย
ไม่ใช่หมายความว่าแถมแจกไม่ใช่ขายก็ไม่ผิดกฎหมายสิ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ จำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าขายหมด
เพราะฉะนั้นมีความผิดนะครับหนึ่งเป็นบุคคลที่ออยไม่ได้อนุญาตให้ขาย
สองเอามาขายแบบนี้ก็ไม่ได้ขออนุญาตผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับออยด้วย
ตรวจที่จะแถมกับน้ำแร่เนี่ยมีโทษสูงสุดคือจำคุกหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
เดี๋ยวออยจะส่งหนังสือเตือนไปยังพิมพ์ริพายแล้วเข้าให้เข้ามาพบเพื่อจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามเรื่องของเจตนา

เพราะว่าพอดีในกฎหมายของอย.ในการ จำหน่ายจ่ายแจกถือว่าเป็นการขาย แต่ละกฎหมายก็จะมีคำความหมายของคำว่าขายไม่เหมือนกัน
แต่ว่าในผลิตภัณฑ์สุขภาพเราทั้งหมดนะครับจำหน่ายจ่ายแจกนี้เราถือว่าเป็นการขายทั้งหมด
หนึ่งอันแรกก็คือว่าเขามาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขายสองการ โฆษณาเขาต้องขออนุญาต ก่อนครับอันที่สามคือว่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับค่ะ อืม
ส่วนความเคลื่อนไหวของพิมพิพายจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะฮะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์
โดยเฉพาะคนดังที่ออกมาคอเอาท์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจนะคะออกมาโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ไทยมีการสั่งซื้อ
วัคซีนซีโนแวคเพิ่มอีก สิบสอง ล้านโดส

ประเด็นคือถามว่านี่ข่าวจริงหรือเฟคนิวส์

อยากรู้ถึงเหตุและผลในการสั่งซื้อในครั้งนี้
ทีนี้ค่ะคุณอ๋อมบอกว่าประเด็นคืออยากฟังอย่างเป็นทางการไง
ตอนนี้ประชาชนได้รับผลกระทบหนักขึ้นเรื่อย
ก็เลยงงในงงทำไมว่ายังสั่งซีโนแวคอยู่
แต่ว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่ามีงานวิจัยรองรับจากองค์การอนามัยโลก
ว่าถ้าฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มหนึ่งแอสตราเซเนก้าเข็มสอง
ภูมิจะขึ้นมากกว่าการฉีดซีโนแวคสองเข็มถึงสี่เท่า

อ้าวก็ทำไมไม่เอาที่มันแบบดีสุดไปเลยไม่ต้องมาไขว้กันไม่ได้เหรอ
สบคเพิ่งมีมติเมื่อวานนี้ ให้ซื้อไฟเซอร์กับซีโนแวคเพิ่มเติม ใช่ค่ะ